นะครับในช่วงที่สองของรายการก็พูดถึงเรื่องของท่าเรือกับเมืองทองกันดีกว่านะครับ
บริษัทไทยลีกเนี่ยมีการจัดงานแถลงข่าว
ก็คือเปิดโอกาสให้ทีมที่โปรแกรมแข่งขันสุดสัปดาห์นี้เนี่ย
มาพูดถึงความพร้อมต่างสอบถามถึงข่าวต่างด้วย
ประเด็นสำคัญนะครับอยู่ที่เรื่องของการเข้าชมเกมการแข่งขันระหว่าง

นายกรวีปริศนานันทกุลครับประธานเจ้าที่ฝ่ายการจัดการแข่งขัน
บริษัทไทยลีกก็บอกนะครับว่ามันมีความเข้าใจที่คลาดเคลื่อน

คือจริงแล้วเนี่ยมันเป็นข้อตกลงกันของแฟนฟุตบอลทั้งสองทีม
ก็คุยกับสโมสรด้วยตกลงว่า
อะเดี๋ยว ปล่อยให้แต่ละทีมที่เป็นเจ้าบ้านจัดการแข่งขันไป

จะได้ไม่เกิดปัญหา ใช่เรื่องความปลอดภัย
ก็เลยตกลงกันไว้แล้วก็ส่งเรื่องหนังสือไปที่สมาคมกีฬาฟุตบอล
ว่าทางทีมเยือนจะไม่ขอเข้าชมเกมการแข่งขันคู่นี้นะ
แล้วก็สมาคมก็ไม่ขัดข้อง
เพราะว่าเป็นเรื่องที่ดี
นะครับเพราะเป็นเรื่องของความปลอดภัยตรงนี้สมาคมก็เข้าใจ
เกมที่จะแข่งขันสุดสัปดาห์นี้ก็จะมีแต่แฟนบอลเมืองทองที่เป็นเจ้าบ้าน
ใช่ครับ ส่วนเกมนัดหน้าก็จะมีแต่แฟนบอลของการท่าเรือที่เป็นเจ้าบ้านชม เกม อ่า
เข้าใจตรงกันหลังจากที่ปีนี้จริงถึงครบกำหนดแล้ว
สามารถที่จะกลับมาดูเกมได้แบบปกติ
แต่ว่าแฟนก็ยังคิดว่าเพื่อความปลอดภัย
แล้วก็มันมีความเข้าใจผิดในโลกโซเชียลมีเดียไง
บอกว่าทางสมาคมไปห้ามไม่ใช่
สมาคมก็บอกมาแล้วนะครับว่าอยู่ที่แฟนบอลและสโมสรทั้งสองสโมสรนะครับ
ซึ่งผู้จัดการทีมของเมืองทองนะคะคุณเพียรศักดิ์อ่อนสำอางนะคะ
ก็บอกว่าเกมในบ้านนัดนี้จะสู้เดินหน้าเต็มที่

คือเขาชนะมาทั้งคู่ในเกมแรกแต่เมืองทองเนี่ยประตูได้เสียดีกว่า
ใช่ส่วนเจริญมีลาบนะครับเสื้อเด็ดก็บอกกับผู้สื่อข่าว
บอกว่าปีนี้ขุมกำลังของท่าเรือดีมาก
แล้วก็ผ่านเกมแรกไปก็ต้องปรับจูนอยู่
ผู้เล่นบางส่วนที่ได้มาในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดซื้อขาย
ก็ยังต้องใช้เวลาในการจูนกับทีม
คือขอหนึ่งแชมป์เป็นอย่างน้อยรายการไหนก็ได้
ก็ยอมรับเลยว่ากดดันนะครับแล้วก็จะพยายามทำให้ได้
แล้วก็บอกได้ว่ากดดันกว่าปีที่เขาเนี่ยคุมชนบุรีคว้าแชมป์ไทยลีกก็ปี สองพันเจ็ด อีก
เพราะว่าขุมกำลังในปีนี้ของท่าเรือเนี่ยดีมากแล้วก็ถูกคาดหวังไม่ธรรมดา
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีที่สุดเท่าที่ไทยสนามฟุตบอลมานะครับ
ก็ก็แต่ตอนนี้นักเตะมันก็ต่างคนต่างมา
ยังต้องปรับเรื่องวิธีการเล่นทุกคนก็ต้องเรียนรู้
ตัวทั้งทีมเวิร์คทั้งอะไรหลายอย่างในการที่จะปรับเล่นให้เข้ากัน
ซึ่งผมว่า ทีมจะดีขึ้นเรื่อยๆ
ปีจอมชลบุรีได้แชมป์นั่น เป้าหมายของชลบุรีก็คือ
ไม่ไม่ตกชั้นแล้วก็ดีกว่าอันดับที่แล้วปีที่แล้วก็พออะไรอย่างนี้
ซึ่งก็ไม่สูงมากแต่พวกเราทำกันได้เกินคาด
ก็จะรู้ใจกันเล่นด้วยกันมานานทุกคนจะรู้ใจกันแล้วทุกคนสู้เหมือนครอบครัวครับ
จะต้องปรับให้เขาให้มาเล่นด้วยกันให้ได้ซึ่งซึ่งก็เป็นเรื่องที่ยากกว่า
โอกาสมันก็มีไหมมันก็มีครับแต่ก็มันก็ต้องดูกันยาว
ช่วงนี้เราอาจจะเป็นแชมป์ลีกก็ได้ใครจะไปรู้นะครับ
หรืออาจจะได้ถ้วยใดถ้วยหนึ่งก็ได้นะเพราะว่า เราก็ตัวผู้เล่นเราก็ปีนี้เราก็อยู่ในระดับท็อป
มาดูโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยลีก สองพันสิบแปด สัปดาห์นี้กันบ้างนะคะ
ส่วนวันเสาร์นะคะมีแข่งขันหลายคู่คู่ที่น่าสนใจละกันหกโมงเย็นเมืองทองยูไนเต็ด
เจอกับการท่าเรือ เอฟ ซี ส่วนวันอาทิตย์นะคะ มีแข่งกัน สี่ คู่ คู่บิ๊กแมตช์ก็มีบุรีรัมย์ค่ะ